เป็นรถยนต์พุ่งไปชนรถจักรยานยนต์
หลังจากนั้นก็พุ่งไปชนกับราวสะพาน
คุณผู้ชมคะรถยนต์ครึ่งคันเนี่ยทะลุราวสะพาน

เหมือนในหนังคนที่อยู่แถวนั้นต้องไปช่วยกดท้ายรถเอาไว้

ไม่น่าเชื่อว่าคนขับคือรอดชีวิตปฏิหารนะคะ

รถยนต์คันสีแดงที่อยู่ในวงกลมนะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุบนสะพานแห่งหนึ่ง

อยู่ในมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
คลิปวิดีโอนี้เพิ่งจะได้รับการเผยแพร่บนโลกออนไลน์เมื่อวันอาทิตย์นี้เองค่ะ
แล้วก็จากในภาพนี้เนี่ยเห็นชัดเลยว่ารถยนต์สีแดงคันหนึ่งเขาพุ่งไปชน
รถจักรยานยนต์จนล้มลงแล้วก็พุ่งไปชนราวกั้นสะพาน
เนี่ยค่ะห้อยลงไปแบบนี้ครึ่งคัน
คนแถวนั้นก็เลยต้องรีบมาช่วยอย่างที่บอกมากดท้ายรถเอาไว้
เพื่อไม่ให้รถตกจากสะพานลงไปสู่แม่น้ำที่อยู่ด้านล่าง
คนขับรถเขาออกมาแบบนี้ค่ะเขาปีนหนีออกมาจากทางหน้าต่าง
แล้วก็ปีนออกมาทางประตูหลังออกมาได้ทันเวลา
คนขับรถสีแดงคันนี้ชื่อว่านายจาง
เล่าให้ฟังว่าเขาเหนื่อยค่ะเพราะว่าดูแลภรรยาที่โรงพยาบาล
แล้วก็พลาดไปเหยียบคันเร่งแทนที่จะเหยียบเบรก
คนขับรถจักรยานยนต์ที่ถูกนายจางชนล้มลงก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
จากเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำรถยนต์ของในจางออกไป
แล้วก็เปิดการจราจรตามปกตินะคะ
ยังเคราะห์ดีนะคะที่คน ก็ไปช่วยเอาไว้ได้แล้วรถก็ไม่ร่วงตกสะพานลงไปอืม